แอร์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

เครียดผู้ชายทิ้งฟิลเลอร์ละลายโบท็อกไม่ทำงาน
โอ๊ยเดี๋ยวดูท่าดีๆสินี่ฉันแบบโอ้แบบเครียด

เป็นการเครียดที่เป็นธรรมชาติเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม

ไม่อยากถามอยากปล่อยให้มันยืนเครียดไปอย่างนี้ค่ะ
บ้าเหรอนี่ถามหน่อยสิคะ
จะปีใหม่เธอทำไมต้องเครียดอะไรขนาดนี้
ก็เมื่อวานนี้เราอัปเดตหกนักษัตริย์แรกไปแล้วใช่ไหม

แบบ นักกษัตริย์ที่เหลืออีกหกนักกษัตริย์เขาจะน้อยใจเราหรือเปล่า
ว่าแบบเมื่อวานเราไม่ได้อัปเดตเขาฉันก็เลยเครียดแทนคุณผู้ชมนะสิ
แหมมันจะอะไรขนาดนั้นก็เดี๋ยวก็วันจันทร์แล้วก็ได้อีกหกนักศัตริย์ไง
ได้ไม่ได้ไม่ได้ปุ๋ยเราจะไม่ยืดเยอะไปจนถึงปีหน้า
เราจะมาพูดปีนี้ให้จบไปเลยคือเราจะพูดต่อในปีนี้วันนี้เลย
เพื่อคุณผู้ชม จะได้ไม่ต้องรอนาน Yes
Yes เราเราจะแบบว่า combo set ไปเลย
ตายแล้ว เพื่อนดิฉันค่ะ เธอคือเพื่อนของดิฉัน
ใจดีมากทั้งสวยใจดีเตี้ย
เฮ้ยเตี้ยไม่เอาเตี้ยไม่เอา
เหรอฉันนึกว่ามันฉันนึกว่าเป็นความสามารถพิเศษ

แอร์ใจดีมากเลยคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องรอนานไงใช่ป่ะ
เอาเป็นว่าเราจะรัดคิวให้เลยค่ะแล้วก็ห้ามเปลี่ยนช่องด้วยเพราะว่า
เราจะมาอัปเดตดวงไปพร้อมกันค่ะ
อุ๊ยแล้วยังมีประเด็นโหราแซ่บต่อค่ะ
จริงดิ อีกสองประเด็น มีอะไรบ้างนะ
ประเด็นแรกนั่นก็คือ หนุ่มสาว นักกษัตริย์ไหน หนุ่ม สาว ที่มีเกณฑ์ชีพจรลงเท้า ตายแล้ว ต้องเดิน ทางไปต่างประเทศหรือว่าจะต้องไปหาแฟนที่มีแบบว่าเป็นเชื้อชาติแบบต่างประเทศอะไรอย่าง เงี้ยหรือว่าจะ go inter หรือว่า ฉันจะแบบไป ออกเทป ที่ต่างประเทศ ปุย เพื่อนกำลังเพลิดเพลินกับการมโนอยู อ๋ อ พอก่อนรำคาญนะประเด็นสองเลย ฮะ ฮะ เพื่อนม่ โนไปไกลมาก

โอเคประเด็นที่สองของเรานะคะโอ้โหน่าสนใจไม่แพ้กัน
นั่นก็คือหนุ่มสาวนักกษัตริย์ไหนมีเกณฑ์เฮงเฮงเฮงเฮงเฮงตลอดปี สองพันห้าร้อย
ว้าวพลาดไม่ได้จริงนะสองประเด็นนี้นะคะ
และช่วงสุดท้ายค่ะตลอดปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เราตะเวนกินตะเวนเที่ยวแบบสุดฤทธิ์จริง ๆ นะคะ
และวันนี้เราก็ได้รวบรวมเนี่ยค่ะห้าสถานที่เที่ยวสุดฮอตแล้วก็ที่กินสุด
ดีอะไรก่อนดีอะไร ต้องเช็คดวงก่อนแล้ว ไปหาหมอเจ้าก่อนเลยดีไหม
ออกจากบ้าน งั้นไปกันเลยกับช่วง ดีมาก
ขอต้อนรับพี่หมอโจ้อีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่หมอโจ้คะไม่เจอกันตั้งวันหนึ่งเนี่ยพี่หมอโจ้คิดถึงเราไหมคะ
แค่ไม่เจอชั่วโมงเดียวก็คิดถึงแล้วล่ะ โอ้
ไม่เจอกันแป๊บเดียวไปฝึกคารมคมคายกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ อืม ฝึก คารมด้วยโอ้ โหใช่ค่ะเรียกว่าเจอหน้าเราเจอหน้าหมอโจ้กันแบบว่าข้าม สุดยอดเลยทีเดียวนะ คะ เขาดู รายการนี้ประจำมันฝึกคารมด้วยไง เอ อใช่ไหม
วันข้ามคืน เช็คดวงแบบ combo set เลยทีเดียวสองวันติดใช่ไหม ดูกันให้ตาฉ่ำหูแฉะไปเลยคุณผู้ชมค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะ เมื่อวานนะคะ เราอัปเดตกันไปแล้วนะคะ กับ หก นักกษัตริย์แรก
วันนี้ค่ะเราจะมาอัปเดตกันต่อนะคะสำหรับ หก นักกษัตริย์ที่เหลือพร้อมประเด็นแซ่บๆในวันนี้ค่ะ
ถ้างั้นเรามาเริ่มกันด้วยปีมะเมียดีไหมคะ ปีมะเมียเลยก็ได้นะครับ ค่ะ
ก็ในตามหลักของภาษาจีนนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี่เป็นปีวอกธาตุไฟเนี่ยกับปีมะเมียนี่ถือว่ากลางๆ
ไม่เหมือนสองปีที่ผ่านมาคือปีห้าเจ็ดกับปีห้าแปดเป็นปีที่เกื้อหนุนสมพงษ์กับเกื้อหนุน
ฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้นะครับของคนที่เกิดปีมะเมียไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานเนี่ยการงานก็จะเริ่มเริ่มนิ่ง
จากที่ผ่านมาเนี่ยสังเกตดูได้ว่าคนที่เกิดปีมะเมียจะรู้ตัวเองว่างานเขามาเยอะขนาดไหนนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าดำเนินชีวิตประจำวันไปเรื่อยๆ ชิล
ส่วนเรื่องของหน้าที่เรื่องของการเงินเนี่ยก็บอกได้เลยครับว่ายังคงหมุนเวียนได้อยู่ไม่มีอะไรช็อต นะครับ
แต่ว่าในช่วงในช่วงเดือนมกราคมภาสองเดือนนี้เนี่ยคนปีมะเมียต้องเซฟเรื่องการเงินไว้ให้ดีนิดนึง

มะเมียไปแล้วมาต่อกันที่มะแม่ค่ะ ครับ
คนที่เกิดปีมะแม่นะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยกับปีมะแม่ถือว่าเป็นปีที่ก

กลางเช่นเดียวกัน แต่ว่าในช่วงปี ห้าเจ็ด เนี่ยเป็นปีที่เกื้อหนุน ปี ห้าแปด ปี ห้าแปด ก็เป็นปีที่สมพงษ์

เข้าสู่ปีห้าเก้าก็เป็นปีกลางอีกเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงแล้วเนี่ยผมจะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงถึงแม้บางคนจะปีมาแมนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไร
แต่ถ้าผู้ชายอายุลงท้ายด้วยสามหกเก้า
ผู้หญิงอายุลงท้ายด้วยสองห้าแปดถือว่าเข้าเคราะห์
อย่างเช่นถ้าผู้ชายนี่คือยี่สิบสาม ยี่สิบหก ยี่สิบเก้า สามสาม สามหก สามเก้า
อ่าลงท้ายด้วยสามหกเก้า สามหกเก้า
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงคือสองห้าแปดคือยี่สิบสองยี่สิบห้ายี่สิบแปดสามสองสามห้าสามแปด
อะระวัง แต่ต้องบวกหนึ่งเข้าไปด้วยนะครับ บวกหนึ่งคือหมายถึงว่าของคนจีนเนี่ยบวกหนึ่ง คือ
ออกมาปั๊บนี่เขานับเป็นหนึ่งขวบเลย แต่คนไทยนี่ออกมาปั๊บแค่หนึ่งวัน อ๋อ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบวกหนึ่งเข้าไปอย่างเช่น สมมุติว่าอายุไทยเรายี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด
สมมุตินะฮะ คนจีนก็คือยี่สิบแปด ค่ะ อ๋อแสดงว่าตอนนี้ใครอายุยี่สิบเจ็ดอยู่เนี่ย
ก็ให้บวกหนึ่งเข้าไปเลยว่าคุณคือยี่สิบแปดและให้ระวังตัวไว้ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หลักในการดูก็คือถ้าสามหกเก้าครอบครัวผู้ชาย
สองห้าแปดเข้าครอบผู้หญิงจับตรงนี้ไว้ ด้วย ถึงแม้จะเป็น ปีบางคน ค่ะ อ่าฟังไว้นะคะ
ผมอาจจะบอกไปว่าเป็นปีกลางกลางแต่ต้องดูที่รอบอายุด้วย อ่า อ่า
นะครับ ละเอียดเลยนะครับ อันนี้แบบละเอียดเนาะ

แต่ว่าอาจจะไม่ได้โดดเด่นเมื่อเหมือนเมื่อปี
รมดานะธรรมดาอย่าคิดมากกันนะคะ โอเคงั้นไปต่อกันที่ปีวอกค่ะ ค่ะ
ปีวอกก็ในตามหลักนุจีนนะครับ

ถ้าคุณอยากจะปรับเปลี่ยนหรืออยากจะโยกย้าย

ในช่วงในช่วงที่ผ่านมาอาจจะยังไม่ค่อยได้ดั่งใจ
ส่วนเรื่องการเงินโดยภาพรวมแล้ว
ก็จะมีเงินทองเข้ามาเยอะขึ้นด้วยเหมือนกัน
คือพูดง่ายว่าอาจจะสวนกระแสนิดนึงที่ผมบอกว่า ปีหน้าเป็นปี
หมายถึงว่าปีห้าเก้าเนี่ยนะฮะเป็นปีวอกธาตุไฟเศรษฐกิจอาจจะย่ำแย่
แต่ว่าปีวอกนี้ยังฟันฝ่าไปได้อยู่ พูดง่ายว่าถ้าอยากจะรอดไปด้วยเนี่ย
แบบปีวอกนะ อ่าปีวอกเหมือนกัน พี่สาวหนูก็มีค่ะปีวอก
อ๋อเหรอ ลดลดลดลดก็อัปเดตไปอีกสามนักกษัตริย์ด้วยกันนะคะ ญาติเยอะ
แต่ตอนนี้เราพักพักก่อนการอัปเดตสามนักศัตริย์อะไรพวกนี้
พักไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ตื่นเต้นกับนี่มากเลยค่ะ
ประเด็นแซ่บในวันนี้เพราะว่าอยากรู้ว่านุ่มสาวนักศัตริย์ไหนมีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศ
คนที่พื้นฐานดวงนะครับมีเกณฑ์ที่จะไปทั้งที่ต้องบอกว่าเกี่ยวข้องกับการเดินทางมากขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศนะครับมีเกณฑ์สูงมากเนี่ย
คนที่เกิดปีมโลงครับ ถ้าจำได้เมื่อวานที่ผมบอกไปแล้วเนี่ย ปีมะโรง
ก็คือเป็นปีที่ดีนะครับมีการยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัย ค่ะ
แล้วก็คนที่เกิดปีมโลนะครับโดยเฉพาะคนที่เกิดเดือนเอ่อ
กุมภามีนาเมษา คุณจะมีแนวโน้มได้งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ
ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ชาวปีมโลก็ขอให้เอ่อ
เตรียมตัวเขาเรียกว่าเตรียมตัวเองให้ดีเคลียร์ตัวเองให้พร้อม
สามารถที่จะเดินทางไปได้อย่างสบายใจ อ่านี่ไงคุณปีมะโรงฟังแล้วเนี่ยนะคะ
และช่วงหน้าเราจะมาอัปเดตอีกสามนักศัตริย์ที่เหลือ
มีปีรกาปีจอแล้วก็ปีกุล และที่สำคัญนะคะเราจะมาบอกกันด้วยค่ะ
กับประเด็นแซ่บๆนะคะนั่นก็คือ คือ
หนุ่มสาวนักศัตริย์ไหนมีเกณฑ์เฮงเฮงเฮงเฮงเฮงเฮงเฮงเฮงตลอดทั้งปี

ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เราเมื่อกี้ที่พี่หมอเจอพูดมา เออ เรากลางๆนี่หว่า อะโอเคโอเค
เตรียมยินดีกับนักศัตริย์นั้นแล้วกันนะคะ